พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพัทธลุงกันหน่อยนะคะ
อันนี้ต้องเตือนไว้เลยนะใครที่มีบ้านอยู่ไกลป่าไกลเขา
มีทุ่งมีอะไรอย่างนี้ต้องคอยตรวจสอบให้ดี

คุณยายวัยเจ็ดสิบหกปีถูกงูกัดเสียชีวิตอยู่ในห้อง
แล้วก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณห้าชั่วโมงแล้ว
ตอนเกิดเหตุไม่มีใครอยู่ที่บ้านค่ะ

ตำรวจสพเมืองพัทธลุงได้รับแจ้งเหตุมา
ว่ามีคนเสียชีวิตจากถูกงูกัด
ก็เลยไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ
บ้านหลังเกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้น
จุดที่พบศพเนี่ยคือห้องนอนชั้นสองนะคะ
มีรอยเขี้ยวงูอยู่แล้วตาทั้งสองข้างของนางเล็กเนี่ยมีรอยเลือดไหลออกมา

ก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณห้าชั่วโมงแล้วค่ะ
อุดมสามีของนางเล็กเล่าให้ฟังบอกว่า
บ้านหลังนี้เขาอยู่กันกับนางเล็กสองคน
เพราะลูกมีครอบครัวก็ย้ายกันออกไปหมดแล้ว
แวะมาเยี่ยมแล้วก็เอาข้าวมาให้เป็นประจำทุกวันเท่านั้นเอง
ปกติภรรยาจะอยู่แต่ห้องนอนอย่างเดียวไม่ออกไปไหนค่ะ
ด้วยความที่อายุก็มากแล้วไม่อยากขึ้นลงบันไดบ้านบ่อย
เพราะฉะนั้นห้องนอนของนางเล็กเนี่ยเป็นทั้งที่นอนเป็นทั้งที่กิน
มีเครื่องครัวจานชามทีวีกระติกน้ำร้อนเสื้อผ้าเตียงนอน
ทุกอย่างอยู่ตรงนั้นหมดแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บตัวด้วย

ก่อนเกิดเหตุตัวเขาออกไปทำธุระนอกบ้าน
กลับมาตอนเย็นก็เห็นว่าลูกสาวเอาอาหารมาวางไว้ให้หน้าบ้านแล้ว
ก็เลยยกขึ้นไปให้ภรรยาบนห้องนอน
เคาะก็ไม่มีเสียงตอบเปิดประตูก็ไม่ได้เพราะประตูล็อก
ตะโกนเรียกก็ไม่มีใครตอบรับเลย
ก็เลยตัดสินใจงัดห้องเข้าไป
ก็เจอสภาพภรรยานอนคว่ำหน้าอยู่ที่พื้นห้อง
ตอนแรกก็คิดว่าหน้ามืดเป็นลมค่ะ

เห็นที่ข้อเท้ามีรอยเขี้ยวงูอยู่
แล้วก็พอตรวจชีพจรดูก็รู้ว่าภรรยาเสียชีวิตแล้ว

ภรรยาน่าจะโดนงูกัดแหละเพราะว่าสังเกตจากรอยเขี้ยว

เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีงูเลื้อยเข้าบ้าน

ในห้องนอนก็ด้วยความที่ทุกอย่างอะ

ก็เลยคิดว่าอาจจะมีงูไปซ่อนตัวอยู่ก็เป็นไปได้
ตำรวจก็จะมีการส่งศพไปให้แพทย์โรงพยาบาลพัทธลุงชนะสูตร
แล้วก็มีการจัดการตามพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ